อะเรื่องไฟแล้วมาดูเรื่องน้ำคุณผู้ชมค่ะก็สงสัยว่า
แล้วจะลดน้ำต้นไม้ยังไงคะเขามีการซ่อมแซมพื้นผิว
แล้วก็มีการไปเทยางมะตอยทับต้นไม้แบบนี้ค่ะไปดูภาพหน่อยค่ะ
ภาพนี้เนี่ยมีการแชร์คลิปกันนะคะชาวเน็ตเนี่ยนะคะ
แชร์ภาพการเทยางมะตอยที่หน้าอาคารสำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ นี่
คุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะนะคะเป็นการคือเทยางมะตอยทับโคนต้นไม้หลายต้นเลยนะคะ
เหมือนเหมือนที่คุณวรพรถามแล้วคุณจะลดน้ำต้น จะลดยังไง นะคะ
แล้วต้นไม้มันจะอยู่ได้นานไหมนะคะมันทำน้ำมันซึมลงดินไม่ได้อะค่ะ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะล่าสุดค่ะเรื่องนี้นะคะหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะคะ
ชี้แจงเรื่องการเท ลานหน้าอาคารสำนักงานทับบริเวณโคนต้นไม้สิบต้นด้วยกันนะคะ
ก็เขาบอกว่าอยู่ในขั้นตอนลาดยางนะยางกันน้ำซึมลงผิวการจราจร
ซึ่งวันนี้นะคะทางผู้รับเหมาเขาให้แก้ไขแล้วค่ะนะคะ
ก็จะขุดรอบโคนต้นไม้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นต้นยางแดงต้นอบ
ต้นประดูกแล้วก็ต้นตะแบกจะขุดออกมาเมตรหนึ่ง

คือเอาจริงมัน ทุกคนก็น่าจะคิดได้ มันไม่ได้ ใช่ใช่
ทำไมมันถึงแบบ เออนั่นน่ะสิคะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะก็ทำออกเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องมาเอาออกนะคะประมาณหนึ่งเมตร

แล้วก็ขออภัยกับความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วย
ก็แก้ไขให้ดีที่สุดโดยเร็ว
และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะ ครับ